ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุรถยนต์ชนช้างกันหน่อย
เมื่อวานนี้เกิดสองเหตุการณ์ซ้อนเลยนะคะ

เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนช้างป่า
เกิดซ้ำเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งวันนะคะ
โดยจุดเกิดเหตุห่างจากจุดแรกสักประมาณสามร้อยเมตร
บนถนนสายสามสองห้าเก้าท่าตะเกียบสนามชายเขต
พื้นที่บ้านสวนป่าพัฒนาหมู่ห้าตำบลลาดกระทิง
อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
นายทวีศักดิ์คำไทยอายุสี่สิบห้าปี
ขับรถมาจากอำเภอสนามชายเขต
มุ่งหน้าไปร่วมทอดกระถิ่นในจังหวัดสะแก้ว
ช่วงนี้ออกพรรษาก็จะมีงานทอดกระถิ่นหลายพื้นที่เนี่ยนะคะ

ก็ชนกับช้างป่าที่เดินข้ามถนน
คือข้ามมากระทันหันเขาก็ชนแบบกระทันหัน
เรียกว่าชนไม่ได้เบรกเลยนะทำให้รถพังเสียหาย
คือรถเนี่ยไปต่อไม่ได้ส่วนช้างก็วิ่งหนีไปในป่า

แต่ว่าเคราะห์ดีคนในรถที่ประสบเหตุคือไม่มีใครเป็นอะไร
ขณะเดียวกันนะคะนางอาพรใหม่มงคลในอำเภอสนามชายเขต
ก็ได้มีการประสานให้ตำรวจภูทรสนามชายเขต
นำกลวยยางมาวางในช่องพื้นที่การจราจร
เพื่อลดความเร็วของรถยนต์ที่สัญจรผ่านตลอดเส้นทางนี้
รวมทั้งประสานผู้อำนวยการแขวงการทางแล้วก็กรมทางหลวง
เพื่อปรับสภาพพื้นที่ทั้งสองข้างทางเนี่ย
เพิ่มทัศนียภาพทัศนวิสัยในการขับขี่อีกด้วยเนี่ยนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์แรกเกิดขึ้น
ไม่ใช่อันนี้เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ส่วนเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นวันเดียวกันช่วงเช้ามืดนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมีผู้บาดเจ็บแปดคน
เสียชีวิตด้วยนะเสียชีวิตด้วยสองคนก็คือนางยาดาแสนนามวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
อีกคนก็คือนายสมชายทรัพย์สำรวยอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนขับแล้วก็เป็นเจ้าของรถคันนี้
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
เช่ารถตู้สามคันเพื่อจะเดินทางไปทอดกระถิ่นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก็มีรถเก๋งอีกหนึ่งคันค่ะซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละขับรถกันตามมา
ออกเดินทางจากหน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบในเวลาตีสี่มาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีหมอกลงจางทัศนวิสัยก็ไม่ดีค่ะจู่ก็มีช้างป่ากว่าสิบตัวนะ
เดินมาบนถนนซึ่งคันแรกเนี่ยสามารถหลบหักได้ทัน หักหลบได้ทัน
แต่คันที่สองที่มีผู้โดยสารแล้วก็คนขับรวม สิบเอ็ด คนที่ขับตามมา
หลบไม่ทันค่ะก็เลยพุ่งชนช้างป่าเข้าอย่างจัง
จนตัวช้างเนี่ยคือลอยมาทับบนหลังคาแล้วก็เป็นเหตุให้คนขับเนี่ยถูกอัดก๊อปปี้บาดเจ็บ
และเสียชีวิตในที่สุดส่วนคนที่นั่งในเบาะถัดจากคนขับ
ก็เสียชีวิตด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะหลังเกิดเหตุช้างป่าที่คาดว่า
ก็น่าจะได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ก็หนีเข้าไปในป่าซึ่งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
ก็ได้มีการติดตามนะแต่ตอนนี้ยังไม่พบช้างป่าที่คาดว่าจะได้รับบาดเจ็บตัวนั้นนะ
สำหรับช้างป่าโครงนี้ค่ะคุณผู้ชมมีประมาณสักสิบเชือก
พากันออกมาจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
มาหากินนอกพื้นที่หลบอาศัยอยู่ในสวนป่าลาดกระทิง
ไม่ยอมกลับเข้าป่า แบบนี้แบบนี้มานานหลายปีแล้ว
บางครั้งจะพากันเดินหาคือเดินหาของกินออกไปไกลนะ
ไปถึงอำเภอแปลงยาวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องพยายามไล่ต้อน
ผลักดันกลับเข้าป่าซึ่งมีแนวอยู่ห่างไปจากจุดเกิดเหตุ
สักประมาณสี่สิบกิโลเมตรแต่สุดท้ายช้างป่าเหล่านี้ช้างป่าโขลงนี้ก็
พากันย้อนออกกลับมา

โดยสารเส้นทางนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของช้างป่าด้วย
เพราะว่าตอนนี้เองเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังไม่เจอช้างโขลงนี้นะ
คือรถพังขนาดนี้ผมว่าช้างน่าจะบาดเจ็บ

แล้วมากันเยอะด้วยนะเป็นสิบตัวเลยอะใช่